หรือว่าถือกระเป๋าแล้วถือโทรศัพท์ฝนตกลงมาแบบนี้เก็บไม่ทัน
โอกาสเสี่ยงโทรศัพท์พังก็มีเดี๋ยวจะต้องเอาไปให้ร้านซ่อมนะคะ
แต่ก็ต้องหาวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นค่ะแต่ก่อนอื่นตรวจสอบสภาพอากาศก่อนดีกว่า
แต่ว่าภาคใต้เนี่ยยังคงมีฝนตกหนักก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่
เราจะเห็นแผนที่ประเทศไทยนี่นะคะขึ้นมาได้เลยนะคะ
พื้นที่ตอนบนของประเทศเนี่ยค่ะโล่งเฉียวสบายนะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานช่วงนี้ฝนเบาประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบเท่านั้น
แต่ภาคใต้ดูค่ะกระแสลมนะคะคือลมทิศตะวันตกเฉียงใต้
ซึ่งเป็นมรสุมช่วงนี้นะคะมีกำลังแรงขึ้น
ยังคงทำให้ภาคใต้นะคะทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามัน
ยังคงมีฝนตกชุกแล้วก็มีฝนตกกระจายในหลายพื้นที่ค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะคลื่นลมก็สูงตามมาด้วย
โดยเฉพาะแถบอันดามันนะคะยังคงมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ห่างฝั่งแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงถึงสามเมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งเลยนะคะยาวไปตลอดจนถึงสุดสัปดาห์ค่ะ
ภาพรวมวันนี้นะคะคุณผู้ชมภาคเหนือภาคอีสานฝนเบาค่ะ
ภาคเหนืออยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่
แต่ว่าก็ยังมีฝนตกประปรายลงมาบางพื้นที่เช่นเดียวกัน
ส่วนภาคอีสานฝนน้อยหน่อยร้อยละยี่สิบนะคะ
อุบลราชธานีนครพนมบึงกาฬสกลนครหนองบัวลำพูยังมีฝนที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ
ส่วนภาคกลางนะคะฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่เช่นกัน
แต่ว่าแถบภาคตะวันตกอะค่ะแล้วก็ตอนกลางอย่างเช่น
นครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีก็ต้องเฝ้าระวังกันบ้าง

ภาคตะวันออกฝนตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดยังคงต้องเฝ้าระวังพื้นที่การเกษตรด้วย
ส่วนภาคใต้ฝั่งอาวไทยฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
ตั้งแต่สุราธานีลงไปถึงนราธิวาสก็ต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษ

ฝั่งอันดามันตกถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่เลยนะคะ
เจ้าเดิมค่ะภูเก็ตกระบีตรังสตูนเฝ้าระวังกันหน่อยนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ

แล้วก็ถ้าหากว่ามือถือเปียกนะคะก็แยกชิ้นส่วนปิดเครื่องอย่าเพิ่งเปิด

แล้วก็หลังจากนั้นเอาไปเข้าศูนย์ดีกว่าน่าจะปลอดภัย
ดิฉันไปซ่อมมือถือก่อนเดี๋ยวจะได้โทรหาคุณผู้ชมได้ไงสวัสดีค่ะ